สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์นี้นอกจากเราจะต้องจับตามองเรื่องของความแปรปรวนของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นแล้ว
สิ่งที่สำคัญก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้น
มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้
นี่คือบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ
สังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
บริเวณสีแดงคือบริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับ
นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
มีลุ้นว่าอาจจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนลูกต่อไปได้นะครับ
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้
ความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นจะเคลื่อนที่ไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนล่างนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
หลังจากนั้นจะมีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง
่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับ
แล้วก็จะส่งผลกระทบในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไป
จนถึงตอนบนในช่วงวันอังคารจนถึงวันพุธ
ก่อนที่จะค่อยสลายตัวไปครับ
นอกจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าวแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์ครับ
มรสุมดังกล่าวก็จะมีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้หลายพื้นที่
อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่
โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาส
ดังนั้นประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับต้องระวังอันตรายที่จะตามมาจากสองสิ่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
รวมไปถึงมรสุมตะวันออกเชียงเหนือที่มีกำลังแรงในระยะนี้นะครับ
อย่างแรกก็คือเรื่องของคลื่นลมนะครับโดยเฉพาะในบริเวณฝั่งอ่าวไทยนั้น
คลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของคลื่นสูงซัดฝั่งนะครับที่อาจจะสร้างความเสียหายตามแนวชายฝั่งเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือนะครับต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กนะครับควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวครับ
อย่างที่สองก็คือต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกอย่างหนักนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่ม
อย่างที่สามก็คือต้องเตรียมรับมือกับลมกระโชกแรงนะครับโดยหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เอง
อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้พัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจนอาจจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ต่อไปซึ่งอาจจะทำให้เกิดลมกระโชกแรงในพื้นที่ดังกล่าว
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยปัจจัยสำคัญอย่างมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ก่อนหน้านี้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนนำความหนาวเย็นมาเยือนในหลายพื้นที่
หลังจากนี้จะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภาพรวมอุณหภูมิทั่วไทยจะค่อยๆอุ่นขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับแต่ภาพรวมแล้วในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนในช่วงค่ำกับช่วงเช้ายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆกันอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับแต่สิ่งที่ตามมาที่เกิดจากการอ่อนตัวของมวลอากาศเย็นกำลังแรงก็คือเรื่องของ
นี่คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ